ล่าหมีควายกันหน่อยนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
หมีควายสองตัวเขาลงมาจากเขาใหญ่ลงมาในพื้นที่ของประชาชนนะคะ
ก็คือสวนกล้วยของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะจับเขานะคะ
ก็คือเข้าไปด้วยอาวุธครบมือแล้วก็มีกระสุนเพื่อที่จะยิงยาสลบ
แต่เขาวิ่งวนไปวนมาในป่ากล้วยในสวนกล้วย
จับไม่ได้สักทีนะคะแถมทิ้งมูล
ก็คือทิ้งอุจจาระเอาไว้อีกด้วยให้ดู อ่า ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่เขาจับกันค่ะ ทิ้งมูลเย้ยเลย ขี้หมีเนี่ยนะ อืม
เป็นไงคุณ โอ้โหดุเดือดนะแต่แล้วก็

ตรงไหนนะครับวิ่งอยู่ในพุ่มไม้แบบนี้นะ ตัวเขาน่าจะเท่าพุ่มไม้แล้วเขาก็วิ่งไปวิ่งมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แล้วก็บอกกันแล้วก็เล็งปืนไปสรุปสุดท้ายหาเขาไม่เจอเขาวิ่งวนอยู่ในนั้นนี่ล้อมแล้วนะพยายามล้อมใช้รถยนต์ล้อม แบบนี้แล้วนะเออ อ๋อ เหรอแต่เขาหนีไป
แล้วไง หนีไปแล้วหาไม่เจอนะคะนี่เป็น

สว่างบำเพ็ญธรรมสถานรวมถึงชาวบ้านเขาเตรียมรถยนต์เข้าไปซึ่งเอาอาวุธไปด้วยนะคะมีกระสุนปืนเพื่อยิงยาสลบ
ขึ้นรถกระบะไปไปทั้งหมดเจ็ดคันค่ะไปปิดล่าไล่ล่าปิดล้อมหมีควายป่า
เขาหลบตัวอยู่ในพงหญ้าในสวนกล้วยของกำนันตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนดูแลสวนไปแจ้งว่าเขาไปประจันหน้ากับหมีควายตัวนี้
ตอนที่เข้ามาสำรวจสวนและหมีควายก็มีทีท่าว่าจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งแบบนี้มาเต็มกำลังเลยค่ะทั้งรถทั้งคนนะคะ
รวมทั้งกระเช้าดับเพลิงด้วยขับเข้าไปในสวนกล้วย
คือสิ่งที่เขาทิ้งไว้นอกจากตามหาไม่ได้แล้วสิ่งที่ทิ้งไว้เย้ยคือขี้หมีนี่แหละ
เอาเป็นร่องลอยไว้หน่อยนี่ฉันมาทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว

เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ก็เลยยุติการค้นหาก็ได้แต่วางกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่จะเฝ้าระวังนะคะ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าหมีควายตัวนี้น่าจะเป็นแม่หมีควายของหมีควายที่ถูกจับได้เมื่อสองวันก่อน
เพราะว่าจากการตรวจสอบร่องรอยการกัดกินต้นกล้วยภายในสวนพบว่าคือน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองตัวด้วย
จากแม่เนี่ยน่าจะมีพ่อมาด้วยมากันเป็นคู่เลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าเขาจะมาตามหาลูกหมี ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจับตัวได้ ก่อนหน้า นี้ นี่แหละ อืม นั่นสิ เออ นะฮะ ก็ ไปจับลูกเขาไว้ก็คงแบบ เป็นห่วงลูกอะนะ